ผู้ชมครับมีเรื่องราวของแก๊งค้ายาเสพติด
แต่ว่ามันก็มีอุทาหรณ์ของชีวิตคู่เข้ามาอยู่คู่ด้วย
รักกันเนี่ยไปกันให้ถูกทาง
อย่าไปรักเขามากจนที่ว่าเขาชวนไปทำอะไรก็ทำหมด

โอ้โหแล้วก็อยู่ด้วยกันบ้านเดียวกัน
ยาเสพติดเก็บเอาไว้ในบ้านอย่างนี้โอ้โหแย่เลยอะ
เป็นกรณีที่แบบเห็นแล้วน่าเศร้ามากนะครับ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดที่หาดใหญ่สงขลานะครับ
ไปตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งนะฮะ
แล้วก็จับกลุ่มสองสามีภรรยาเอเย่นค้ายาเสพติด
รายสำคัญในพื้นที่จะไปจับสองคนนะครับ
ไปที่บ้านนะฮะบ้านอยู่ที่บ้านป่ากันตะบนคลองแหอำเภอหาดใหญ่นะฮะ

ตัวภรรยาเนี่ยขับรถเก่งเข้ามาจอดหน้าบ้านพอดี
ตำรวจก็เลยจับตัวไว้ได้นะครับ
ชื่อว่านางสาวพนิดาพัฒโนชื่อเล่นอีฟอายุยี่สิบสองปีนะฮะ
เป็นเอเย่นค้ายาเสพติดนะครับ

สามีนี่แบบหนีไปแล้วไม่รับโทรศกไม่รับโทรศัพท์
ก็เลยต้องยอมลงจากรถมา

ตำรวจพานางสาวพนิดาเข้าไปตรวจค้น

ในบ้านพักเนี่ยเจอยาบ้าสามพันกว่าเม็ด

มีเครื่องชั่งด้วยนะสมุดบัญชีอีกนะ

ตัวรอเลยนะครับเขาได้หลักฐานการโอนเงินหมดแล้ว

สารภาพว่าแต่งงานกับนายกฤษดามานานเจ็ดปีคุณเขียนมาสอน
แต่ร่วมกันค้ายาเสพติดมาสามปี
ก็สามีนั่นแหละตัวตั้งตัวตีนะครับ

จะได้เคลียร์คดีกันด้วยว่าใครซื้อใครขายใครจ้างใครอะไรจัดหาอะไรยังไง
เดี๋ยวท่านดูนะครับว่าตอนที่
นางสาวพนิดาโทรไปหานายกฤษดาสามีที่หนีไปเนี่ย

ข้าวแต่น้องข้าวมาเห็นดูแฟน เออพี่ต้อง รีบตกจับเลยนะ กับ ลองอยู่แล้ว อยู่บ้านตอนนี้ น้องต้องจับแล้ว อืม ไอ้อยากมึงออกงานไว้ในบ้านนะจีน ถึงหนีตรงมา

ครับ

เข้ามาคุยนะ อืมเข้ามาคุย

ครึ่งชั่วโมงถ้าว่าเกินปั๊บไม่ต้องมาคุยแล้ว
นี่ตำรวจบอกให้เวลาครึ่งชั่วโมง
มาเถอะอย่าปล่อยให้แฟนรับชะตากรรมอยู่คนเดียว

คือแฟนเขาก็รอนะ

จะมาก็มาไม่มาก็ไม่ได้บังคับ
ตำรวจบอกเอางี้รอครึ่งชั่วโมงมา

ไม่โผล่มาที่บ้านตำรวจเลยบอกว่าพนิดาโทรไปหาในทองอีกทีหนึ่ง

ปิดเครื่องเลย เครื่องหลักแต่

อืมอ่า

ยอมรับสารภาพให้การว่า
ยาบ้าเนี่ยสั่งซื้อมาจากเอเย่น

เฮียเกียร์ไม่ใช้ไม้โท

เฟซบุ๊คชื่อว่าแอนประนิตา

มัดละสองพันเมตรราคาหกหมื่นบาท
เอามาแบ่งขายถุงละ๑๙๕เมตร

ยาไอซ์ซื้อมาครั้งละหนึ่งร้อยกรัม

เดี๋ยวนายกิจสดาเนี่ยตำรวจจะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวนะฮะแล้วจะทลายเครือข่ายด้วย
เพราะรู้หมดแล้วพนิดาเขาสารภาพหมด

ใช่แล้วก็คนที่ เนี่ยโอนเงินอะไรมาทรงมาซื้อซื้อขายอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเขาจะขยายผลให้หมดเลย